ขึ้นมาจากเหว รถตู้มันตกอยู่ข้างล่างลึกจนมองไม่เห็นรถแล้วนะครับ แต่คนที่ติดอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเจ็บระนาว นะฮะคือการลำเลียงคนเจ็บขึ้นมาค่อนข้างทุลักทุเลนะ ค่ะ อืม อื้อฮือ คือเหวมันลึกมากเลยนะตรงเนี้ย
มันลึกมากแล้วคือฝนตกเพิ่งจะหยุดไปอะ
มันเพิ่มความลำบากในการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับนะฮะ
นี่ครับเป็นถนนเส้นทางสายเด่นชัยลำปางช่วงบ้านโคนป่าหินนะฮะ
ตะบนแม่ปานอำเภอลองที่แพร่ครับนะฮะ
กู้ภัยก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บออกมาจากรถตู้ด้วยความยากลำบาก
แล้วก็ทุลักทุเลเพราะว่าเหวลึกเกือบสามสิบเมตรทีเดียว
ต้องใช้เชือกชักลอกแล้วก็เอาตัวคนเจ็บเนี่ยใส่กับเปรย์แบบนี้แล้วก็ลากขึ้นมานะครับ
หน้าทิ่มลงไปนี่ฮะ แล้วมันไปคาอยู่กับต้นไม้
แต่คุณดูสภาพกระจกแตกหมด รถบุบไปหมดนี่เป็นรถตู้นำเที่ยวนะครับ
ทีนี้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยบาดเจ็บสิบรายครับ
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเพราะบางคนถูกเบาะทับถูกรถทับอยู่ก็อัดอยู่ข้างใน
นำคนเจ็บออกมาก่อนนำขึ้นมาต้องประถมพยาบาลเขาก่อน
บางคนเดินได้ก็เอาเดินขึ้นมาแต่บางคนเดินไม่ได้ก็ต้องเอาเปรย์เนี่ยลงไปช่วย
แล้วก็ลากขึ้นมานะครับใช้เวลาการช่วยเหลือประมาณชั่วโมงกว่าลำเลียง
คนเจ็บขึ้นมาได้ครบทุกคนแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัยครับ
คนขับรถตู้นายนรงเดชศรีบุญให้การแบบนี้ผมขับรถมาจากพิจิตร
เพื่อพาผู้โดยสารซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะฮะจากเชียงใหม่
ระหว่างที่ขับขับมามันฝนตกตกปุ๊บมันหยุดแล้วมันลื่นไงคุณ
พอมาถึงตรงนี้นะเหมือนมันบังคับรถไม่ได้มันลื่นครับทะไหลถลายถลายปุ๊บ
พยายามประคองแล้วแต่มันเป็นทางโค้งพอดีเสียหลักแหกโค้งตกเหวลงไปครับ
เพราะดีไม่มีรถมาจังหวะที่แบบข้ามเลนไปแต่มันตกเหวเพราะเบรกไม่ได้
แล้วเคราะห์ดีอีกอย่างหนึ่งคือรถมันไปสุดตรงต้นไม้พอดี มันมีต้นไม้ใหญ่กันเอาไว้ อ่าค่ะ
งั้นตกลึกมากกว่านี้แล้วอาจจะมีคนเสียชีวิตก็ได้นะฮะตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
เดี๋ยวรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นรวมทั้งคนขับรถด้วยก็จะมีการสอบสวนทุกคนต่อไปว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
จากเรื่องของสภาพถนนหรือว่าเกิดขึ้นจากความประมาทกันแน่นะครับ